คือจะพาคุณผู้ชมไปดูเพราะว่าตรงนี้เนี่ยก็ได้รับผลกระทบเหมือนกัน
ตอนนี้เนี่ยคลื่นสูง หนึ่งถึงสาม เมตร มีการมาซัดที่แนวชายฝั่ง
แล้วก็ได้รับความเสียหายหลายหน่วยงานเนี่ยก็เร่งไปช่วยเหลือชาวบ้านนะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมสภาพบ้านเรือของชาวบ้าน
หลายพื้นที่เลยที่เขาอยู่ติดกับชายทะเลเนี่ยนะคะ
ที่อ่อนกำลังจากพายุโซนร้อนปลาบึกแล้วเช่นเดียวกัน
มันกระทบต่อภาคตะวันออกด้วยนะครับ

พื้นที่ของชาวบ้านที่เขาอยู่ติดชายทะเลเนี่ย
เป็นแนวยาวเลยโดนตั้งแต่อำเภอนายายอาม

ได้รับผลกระทบจากระดับน้ำทะเลที่ขึ้นสูงผิดปกติ
ชาวบ้านบอกแบบนี้ค่ะว่าคลื่นลมแรงมาก
ตั้งแต่ตีสามเนี่ยคลื่นลมแรงตลอดเลย
คลื่นสูงประมาณสัก หนึ่งถึงสาม เมตรซัดเข้าชายฝั่ง
สร้างความเสียหายเป็นวงกว้างให้กับชาวบ้าน

โดยเฉพาะบ้านเรือนประชาชนแล้วก็ร้านค้าริมชายหาด
ส่วนใหญ่ก็เสียหายเรื่องของอาคาร

ล่าสุดค่ะทางด้านรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี
รองผู้ว่าวิวัฒน์มหาผลสิริกุลก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
พาปภเนี่ยมีการระดมเจ้าหน้าที่ทั้งกู้ภัยกู้ชีพเข้าช่วยเหลือ
ขนย้ายสิ่งของแล้วก็เฝ้าระวังเหตุการณ์ด้วยนะคะ

บอกว่าทางปพได้รับรายงานว่าระดับน้ำทะเลขึ้นสูงผิดปกติ

เบื้องต้นก็มีรายงานระดับน้ำทะเลเพิ่มสูงขึ้นในสามอำเภอนะคะ
ก็คือหาดแหลมสิงอ่าวยางอ่าวหมู คุ้งวิมานแหลมเสด็จ
ในบางจุดระดับน้ำสูงเข้าบ้านเรือนชาวบ้านแล้ว
แล้วก็เอ่อเข้าท่วมนากุ้ง ถนนหนทางต่างๆเนี่ยได้รับความเดือดร้อนเสียหายนะคะ ครับ
โดยทางอุตุนิยมวิทยาจังหวัดจันทบุรี
ก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะ
บอกว่าบริเวณขอบพายุปลาบึกที่พัดขึ้นมาที่อ่าวไทยตอนบน
ทำให้คลื่นแล้วก็ระดับน้ำทะเลยกตัวหนุนสูงไปตามไปด้วย
ทำให้ระดับน้ำทะเลสูงกว่าปกติประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
ตรงนี้เป็นอันตรายสร้างความเสียหาย
กับพื้นที่บริเวณชายฝั่งทะเลแล้วก็บริเวณอ่าวไทยตอนบนทั้งหมดเลยนะคะ
ซึ่งระดับน้ำทะเลเนี่ยจะเริ่มทรงตัวแล้วก็สูงได้อีกเล็กน้อยบางจุด
แต่ประชาชนฟังแบบนี้อย่าตื่นตนกนะคะ
ให้เตรียมรับมือกับคลื่นทะเลโดยเฉพาะพื้นที่ริมฝั่งทะเล
สถานการณ์แบบนี้จะเริ่มเข้าสู่ภาวะปกติในวันพรุ่งนี้
เพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็มีโอกาสได้โทรศัพท์คุยกับทางด้านโฆษก
กรมอุตุนิยมวิทยาก็อธิบายค่ะ
บริเวณที่พายุพัดผ่านโดยเฉพาะตอนเหนือ
หรือว่าทางฝั่งตะวันออกหรือว่าขวามือของพายุนั่นเอง
ดังนั้นเวลาพายุเขาเคลื่อนออกไปทางฝั่งอันดามันอ่าวไทย
มันก็ยังโดนอิทธิพลตรงนี้อยู่
อธิบดีกรมอุตุนะฮะอธิบายง่ายแบบนี้
เหมือนเอาพัดลมเป่าน้ำนะครับแล้วก็ไปเจอขอบของทะเล
ซึ่งก็อยู่ทางภาคตะวันออกนี่แหละครับทำให้น้ำมันซัดมีคลื่นนะ
ฝนอาจจะไม่ตกหลายคนสงสัยฝนไม่ตกแต่ทำไมคลื่นแรงจัง
นี่แหละครับอิทธิพลจากพายุที่ท่านอธิบดีกรมอุตุชี้แจงไว้ชัดเจนนะครับ